สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นทางไทยรัฐทีวีนะคะ
ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
พบกับดิฉันจุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์เช่นเคยนะคะ
เจอกันเป็นประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในรายการไทยรัฐ
ประเด็นช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่งแบบนี้ค่ะ

ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการขับรถเร็วแล้วก็ขับรถประมาท

ที่ชลบุรีกล้องวงจรปิดจับภาพรถกระบะซิ่งฝ่าสายฝนเสียหลักพุ่งชนกระบะที่จอดหน้าบ้านข้างทางแล้วเสียหลักได้ตกลงไปในร่องน้ำหัวรถตะแคงท้ายกระบะชี้ฟ้า
เหตุเกิดบนถนนสายพนัฐนิคมฉะเชิงเซาหมู่ห้า
ตำบลวัดหลวงอำเภอพนัฐนิคม

นายสราวุธคนขับรถกระบะคันที่เสียหลักเผยว่า

กำลังจะกลับบ้านที่จังหวัดนครนายก
ช่วงนั้นฝนตกถนนลื่นจึงบังคับรถไม่อยู่
อีกเหตุการณ์ที่ชลบุรีรถเทรลเลอร์บรรทุกน้ำมันพืช

ก่อนชนรั้วบ้านของชาวบ้านพังเสียหาย
เหตุเกิดบ้านพักริมถนนสายสามสี่
ขาเข้าบ้านบึงสอบถามเจ้าของบ้านเผยว่า
บ้านหลังดังกล่าวเพิ่งสร้างและเตรียมเข้าไปอยู่

รั้วบ้านต้องมาพังตั้งแต่ยังไม่ได้เลิกเข้าไปอยู่
โดยตำรวจจะเรียกคนขับรถเทลเลอร์มาสอบสวนถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น
พร้อมให้ดำเนินการชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นต่อไป
ที่จังหวัดอุดรธานีหนุ่มวัยเบนเจอร์เพศ
ควบรถบิ๊กไบท์พุ่งชนคุณตาเสียชีวิต

เหตุเกิดบนถนนสายบ้านผือนาคำไฮอำเภอบ้านผือ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายวิทูลการแก้วอายุหกสิบเจ็ดปี
สภาพศพกระโหลกศีรษะแตกคอหักแขนขวาผิดรูป
ส่วนคนขับบิ๊กไบท์ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
ทราบชื่อคือนายอนุชาคำโยกอายุ ยี่สิบห้า ปี
สอบสวนทราบว่าขณะที่รถบิ๊กไบท์
สัญญาณไฟเลี้ยวขับแซงด้านขวาด้วยความเร็วสูง
เป็นขณะเดียวกันที่รถซาเล้งของผู้ตายขับเลี้ยวขวา
ทำให้บิ๊กไบท์ที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงชนเข้าอย่างจัง
อีกรายเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
หนุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์แหกโค้ง
ชนเข้ากับทางเท้าริมถนนตรงถนนรอบบึงพลานชัยกลางดึก
พบเป็นวัยรุ่นชายอายุ สิบห้า ปี
นอนอยู่ในสภาพไม่รู้สึกตัวและบาดเจ็บค่อนข้างสาหัส
ก่อนเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนเห็นเหตุการณ์เล่าว่าเห็นรถคันดังกล่าววิ่งมาด้วยความเร็ว

โดยเผยว่าโค้งบริเวณนี้ถือว่าอันตรายมาก
ที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุและมีคนตายบ่อยครั้ง
บริเวณปากทางเข้าตลาดโตอำเภอแก้งคร้อจับภาพนาทีเฉียดตายรถจักรยานยนต์จอดติดไฟแดงหน้ารถเทรลเลอร์สิบแปดล้อก่อนได้สัญญาณไฟเขียวรถบรรทุกออกตัวเหยียบชนท้ายรถจักรยาน

ยายวัยหกสิบปีคนขับรถจักรยานยนต์

ทราบชื่อคุณยายคือนางราตรีคำพล
เผยว่าได้ยืมรถหลานขี่ไปทำธุระ
ขณะเหตุเกิดเกิดขึ้นเร็วมาก
สิ่งที่ทำให้เธอรอดตายคือการมีสติ